แดดฮ้อนก็บ่สน ฝนตกก็
บ่แค ข้าเขาผู้สาวรถแห่
บ่ย่านขาแหล่ขาดำ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป

ฉันมันมีแผลเศร้า เจ้า
จองหน้าหานรถแห่อกหักแค่คำคำประสบ
ให้มัน จาด ให้มันให้มันโอ้ ให้มัน จาดให้มันจวดให้ มันจ้า แปลว่าอะไรคะพี่
จวดจ้าดเนี่ย ก็คือคำว่าจวดจ้าดเนี่ยเป็นอ่าการให้กำลัง
ขอเชิญสาวสวยไปนั่งพูดคุยกับเรานะคะ

คุณผู้ชมค่ะแล้วก็พิเศษสุดจริงนะคะ

อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ
สามารถที่พูดคุยกันได้เลยนะคะ
เสิร์ชเลยค่ะเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ

อยากคำถามอะไรนะคะพี่หญิงลีมีแฟนหรือยัง

ถ้าไงก็สามารถที่จะร่วมพูดคุยกับเราได้นะคะ หลากหลายประเด็นเลยคุณจะยืนอีกนาน
มีหลักหลายประเด็นเลยคุณจะยืนอีกนานไหมนั่งไหม
ดีค่ะยินดีค่ะ เพราะว่าปกตินี้ก็อาจจะมีคิวเยอะๆ แต่ตอนนี้ก็คิวว่างค่ะ แต่ต้องบอกว่าต้อนรับการกลับมาของหญิงลีเป็นไงคะหลังโควิด

ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์เพลงเต็มอัลบั้มนะคะ
ซึ่งทางผู้ใหญ่ทางแกรมมี่ก็ให้หญิงลีได้
มอบความสุขให้กับแฟนๆที่กำลังแบบเครียด นะคะ ค่ะ
เราไม่ค่อยมีงานทำกันเราไม่ค่อยมีตังค์มีเงินกัน
อะงั้นหญิงลีเดี๋ยวเอ่อ
คุณป่วยไม่ใช่เหรอ คุณหายป่วยหรือยังตอนนี้ สุขภาพ
เมื่อสองปีที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าหญิงลีก็คือพักฟื้นนะคะ
เพราะว่าอาการป่วยที่เราก็ได้ทราบสาเหตุนะคะ
แล้วก็การแก้ปัญหาตอนนั้นก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน
ค่อนข้างแย่เหมือนแบบอุ๊ยเราจะได้ใช้เงินเก่าแล้วมั้ง
เราคงไม่ได้กลับมายืนอยู่แนวหน้าเหมือนเดิมแล้ว

นิดนึงสองปีที่แล้วที่หญิงลีป่วยอาการหนักเลยเนี่ย

ตอนแรกนะคะไปตรวจก็ตรวจพบไทรอยด์มีค่าเล็กน้อยนะคะ
ก็ดีใจที่ไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงก็คงรักษาได้
แล้วก็เลยเอ่อเข้าตรวจรักษาจริงจังนะคะ
คุณหมอก็ตรวจพบต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติ
ซึ่งมีสาเหตุมาจากการใช้ยาสเตียรอยด์เยอะไป
ทำให้หญิงลีมีอาการแขนขาเล็กเล็กเล็กลีบแล้วก็อ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงที่หญิงเป็นทุกข์ใจมาก
ก็คือกล้ามเนื้อหญิงอ่อนแรงหญิงหญิงเดินขึ้นบันไดไม่ได้ต้องใช้
มือช้อนขาขึ้นแล้วก็ถอดเสื้อเองไม่ได้ต้องมีคนช่วย
แล้วก็มีคนช่วยยกใส่กางเกงช่วยกัน

เป็นหนักมากท้อมากถึงขั้นที่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตหญิงลีนั่งเขียนพินัยกรรมเคล้าน้ำตาไปด้วย ขนาดนั้นเลยนะ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าวันที่ไปเยี่ยมแม่
แม่ก็ประสบอุบัติเหตุพร้อมกันในช่วงที่หญิงลีกำลังป่วย
แม่ก็ผ่าตัดเอาเลือดออกจากศีรษะคุณหมอช่วยเหลือได้แล้ว
ก็ฟื้นตัวมาซึ่งลูกก็กลับมาทำธุระที่กรุงเทพ
แล้วหนูก็ไปเยี่ยมแม่ที่บุรีรำนะคะ
แล้วหญิงเดินทางจากเรือไปถึงโคราชนะคะ
หญิงก็บอกไม่ไหวแล้วหญิงหัวใจหญิงจะล้มเหลว
เพราะว่า ความดันหญิงสูงมาก หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หัวใจเต้นเร็วเป็นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง

บอกโต้งน้องหญิงที่ ที่ต่างจังหวัดค่ะน้องน้องสาวสอง ค่ะ
ก็เธอพี่ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวเธอรีบขึ้นมาหาพี่นะพี่ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
แล้วหญิงก็ตีรถกลับเข้ากรุงเทพซึ่งแม่ก็แบบ
คือหนูบอกว่าหนูไม่ไหวแล้วอย่างนี้แม่ก็แบบร้องไห้

แม่ก็บอกให้แม่ตายแทนให้แม่ตายแทนอย่างนี้ค่ะมันมันเป็นเรื่องเศร้าเป็นเรื่องแบบ
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าแย่ในตอนนั้นที่สุด
แล้วหนูก็แบบตายแล้วทรัพย์สินสมบัติอะไรเยอะแยะ
นี่เราหามานี่เราจะตายแล้วเหรอ ที่ดินอะไรต่างๆเนาะไร่เลย ค่ะหนูก็เลยคิดว่าให้น้องอะขึ้นมา แล้วก็เหมือนเคลียร์เรื่องเงินเรื่องอะไร ถ้าหญิงตายไปก็ให้มัน ค่ะ
ชัดเจนทุกอย่างนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีได้เตรียมตัว
เขาลือกันว่าพี่หญิงลีเครียดมาก
จนถึงขั้นว่าหน้ามืดคิดสั้นก็มีเหมือนกันจริงไหมคะพี่อันนี้?
ก็ไม่ได้เครียดถึงขนาดแบบว่าหน้ามืดคิดสั้น
แต่มีภาวะเป็นโรคซึมเศร้าที่เหงา
ที่มันอาจจะไม่ไม่สมหวังนะคะ

ถ้าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอะไรเราก็แก้ตรงจุดนั้น นะคะ ค่ะ
ถ้าถึงขนาดกับว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าต้องดึงตัวเองขึ้นมา ค่ะ
เวลามันเหงาเวลามันเศร้าเราก็หากิจกรรมทำนะคะ
อย่ามาอยากตายแค่เรื่องที่มันไม่ใช่เรื่อง
ถ้าตอนที่เราป่วยจะตายเราก็ยังฟื้นรอดชีวิตมาได้
แล้ววันหนึ่งที่เราเครียดแล้วเราจะมาอยากอยากตายมันไม่ใช่
แค่เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องแสดงว่าไม่ใช่เรื่องอาการป่วย

แล้วคือเรื่องอะไร คือเรื่องที่คุณอกหักรักหัวจวดจ้าดใช่หรือไม่
โอ๊ยอันนั้นมันก็ผ่านมาแล้วไม่อยากพูดถึงอีก
ไปกระทบเขาซึ่งเป็นมิตรภาพที่ดี
แค่ว่าไม่ได้มีความเป็นชู้สาวแล้ว
เราก็แบบว่าเป็นคนรู้จักกันอยู่ห่างนะคะ

มีแฟนหรือยังคะ

หัวใจเป็นไงบ้างคะ อ๋อหัวใจก็สดชื่นค่ะสะอาด
ค่ะเพราะว่าไม่มีเรื่องขุนมัว
ไม่มีเรื่องให้เป็นทุกข์ใจนะคะ
มีมีหนุ่มมีแฟนเข้ามาก็คุยกันไป

ก็ดิฉันอยากรู้นะคะ
อ๋อเดี๋ยวดิฉันจะพามาหาวันหน้านะคะ

สถานะตอนนี้พี่หญิงลีไม่โสด

หรือว่ายังไม่ใช่ที่จะออกมาบอกว่า
เออมีแฟนแล้วนะอะไรอย่างนี้ก็มีคนคุยแหละ

มาแจ้งเกิด กี่คนกี่คนที่คุย กันตอน มี บ้างมีบ้างสิคะ

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้ยเยอะไปไหม
ตอนการพิจารณาของเราอยู่ หล่อไหมคะหล่อไหมคะ ต้องหล่อ

เพราะว่าหญิงลีรวยแล้วเพราะว่ามีธุรกิจเยอะ
ก็คือคนเราที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันหรือว่าเป็นแฟนกัน
ก็คือต้องเป็นคนดีและมีความคิดในเรื่องเดียวกัน
เช่น เราคุยงานเรื่องเดียวกันได้อย่างนั้น ค่ะ
สเปคพี่หญิงลีเป็นยังไงพูดเลยตรงนี้
สเปคเรื่องรูปร่างใช่ไหม เอาภายนอกก่อนภายนอกก่อน ใช่ค่ะ
รูปหล่อสูงโปร่งจมูกโด่งขาวได้ไหมอะ
พี่ยิ่งยงนะ รู้ไหมสโลแกนพี่ยิ่งยงนะดูหล่อ
ก็ยังไงก็ได้ค่ะ ก็ขอให้อย่าอย่าขี้เหร่ก็แล้วกัน
มีคนบอกว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติได้ไหมคะ

ตอนนี้ก็คือว่าหญิงลีกะเฮ็ดงานอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าอยากจะโฟกัสเรื่องงานเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า

หนูก็ต้องโฟกัสงานวันนี้ให้จริงจังมากที่สุดค่ะ

ให้หญิงลีได้ได้ออกอัลบั้มเต็มฟูลฟูลอัลบั้มนะคะสิบเพลง
ก็มีเพียงแค่หนึ่งเพลงช้า

พื่อที่จะให้ให้แฟนๆได้สนุกบ้าง

แล้วเรื่องธุรกิจเห็นบอกว่าพี่หญิงลีเนี่ย

มีอะไรยังไงเชิญขยายเลยค่ะพี่
ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้หญิงลีก็เอ่อจะเล่าว่ามีธุรกิจ

อยู่ที่จังหวัดบุรีรำค่ะอำเภอนาโพ

ก็คือมีของญาติในหมู่บ้าน
เป็นคนในหมู่บ้านซึ่งหญิงก็เพิ่งเห็นปีนี้เหมือนกัน
ว่ามันเยอะจังเลยแล้วก็ดกจังเลย
ถ่ายกับใครคะคนนั้นคะ อาจารย์บอยค่ะอาจารย์บอยเขมราช

อาจารย์บอยท่านท่านผ่านมาแล้วท่านก็มา
มาแวะมาพักมาทักมา
ช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างห้องพักเราเต็มนะ
ห้องพักก็มีบ้างแล้วก็มีคืนเงินมัดจำบ้าง
งานจองสัมมนางานจองงานแต่งก็คืน

ไม่เป็นไรเดี๋ยวเศรษฐกิจดีขึ้นก็กลับมาสู้กันต่อ

ให้เปิดบริการร้านฟิตเน็ตค่ะยิม
ที่กรุงเทพ ถนนเพิ่มสิน หกสิบหก ค่ะ เออ ค่ะ

ด้านหลังเป็นเป็นบ้านพักแล้วก็ด้านหน้าก็เป็นฟิตเนสค่ะ

บอกแล้วว่าผู้ชายไม่ต้องรวยหรอกเพราะหญิงลีเขารวยแล้ว
หาขอคนจริงใจและใจดีพอ

ผลงานเพลงอย่าลืมฝากค่ะเชิญ

และตอนนี้มีเพลงค้างขาวสาวรถแห่ค่ะ
หญิงลีก็พร้อมที่จะไปโชว์คอนเสิร์ตถ้าหากว่าคุณจ้างนะคะ
แล้วตอนนี้ก็มีงานเริ่มเข้ามาแล้วสำหรับคอนเสิร์ต
แต่ก็ยังมีคนกลัวโควิดรอบสองอยู่ก็ยังวิตกกังวลเหมือนกัน
ก็ติดต่อกันได้นะคะโอ้โหสวยแบบนี้ปังแบบนี้ยังไงก็

ปังเฮงขึ้นยิ่งขึ้นไปนะคะขาขาวอะไรนะคะ
ขาเขาสาวรถแห่นะคะ